เป็นไฟไหม้รถสิบล้อและรถคันนี้บรรทุกฟางอัดแท่งมา
มาเต็มกระบะหลังรถเลยค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะ ชาวบ้านที่อยู่แถวที่จุดเกิดเหตุ

มันจะไปทำให้บ้านเขาได้รับความเสียหาย
ก็เลยเข้ามาทำร้ายคนขับรถค่ะ

เนี่ยฮะผู้หญิงเสื้อขาวที่กำลังพูดอยู่

ขับรถแล้วมาเกิดไฟไหม้แบบนี้ในชุมชน

นี่ฮะลุกไหม้ทั้งก้อนฟางที่บรรทุกมา

ถนนลาดยางในหมู่บ้านโคกล้วย
ตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงเร่งด่วน
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะที่หลังรถมันเต็มไปด้วยฟางอัดก้อนค่ะ

ไฟลุกท่วมทั้งคันแบบนี้
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ

แต่รถบรรทุกสิบล้อและก้อนฟางคือเสียหายทั้งหมด
หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นค่ะ

ที่นายชุบแดงศรีอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านสกรอมซึ่งเป็นคนขับรถคันนี้ค่ะ
มาเข้าขับเข้ามาในหมู่บ้านจนเกิดเหตุเพลิงไหม้

และจะไปไหม้บ้านเรือนของชาวบ้าน
มากันเลยค่ะมาตบหน้าคนขับรถสิบล้อ
ใบหน้านี่ปูดบวมมีเลือดออกทางจมูกด้วย
สภาพสะบักสบอมสะบักสบอมยังไง

คนนั้นมามาตบคนขับรถอีก

ฉันก็เอ้ามึงตบทำไมเราก็พูดอย่างนี้นะ

คนที่นี่แหละเราก็ทุกข์มาแล้ว

เขาตบถามเลยรู้จักกันมาก่อนไหมฮะ

บอกเราก็บอกว่าบอกเอ้าทำไมถึงตบแค่นี้เราก็เสียใจพอแล้วทำไมกูตบแล้วมีติดมือกูมาไหมเขาว่าอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ
นี่คือคุณป้ายี่หวาแดงศรีนะครับ
คือเป็นเจ้าของรถแหละฮะและเป็นภรรยาของคนขับนะครับ

เพราะชาวบ้านบอกแบบนี้มึงขับมาทำไมไฟไหม้แบบนี้

กลัวว่าไฟมันจะไหม้บ้านไหม้ชุมชน

ตบไปเข้าที่เบ้าตาเลยนะฮะ
เอาส่วนสาเหตุค่ะก็ถามนางยี่หวานี่แหละ
ยี่หวาบอกว่าขนก้อนฟางมาจากรัตนบุรี

ช่วงที่ขับมามีคนนั่งอยู่ด้านหลังกระบะมาด้วยสองคน
หน้าที่ของสองคนนี้คือคอยใช้ไม้ดันสายไฟ

เพราะรู้ตัวนะว่าบรรทุกมาสูง

คือมันจะมีสายไฟพาดมาแบบนี้
ก็ต้องคอยเอาไม้ดันไม้ดันเวลาที่ต้องผ่านสายไฟนะฮะ

เจอจุดที่สายไฟมันชำรุดค่ะ
มันย้อยต่ำลงมาแล้วมันเกี่ยวกับก้อนฟางพอดี
เกิดการเสียดสีค่ะลุกไหม้เป็นไฟขึ้นมา

สามีเป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
พยายามบังคับรถออกจากเขตชุมชน
จะไปทุ่งนาแต่ด้วยความร้อน

เป็นจังหวะเดียวกันพอดีเบรกพังเบรกแตก
ค่ะกระทั่งไปหยุดรถตรงหมู่บ้านที่จุดเกิดเหตุ

กระโดดหนีออกจากรถเลยค่ะก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
มีบาดแผลตามตัวไม่พอยังมาถูกชาวบ้านตบอีก
รู้สึกเสียใจไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แค่นี้ก็ทุกข์มากพอแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะจะไปแจ้งความกับตำรวจสพลำดวน
เอาเรื่องเกี่ยวกับการที่ชาวบ้านมาทำร้ายร่างกายสามี
เพราะให้ข้อมูลมาว่าชาวบ้านที่เข้ามาทำร้ายร่างกาย
เป็นผู้ชายนะอายุสักประมาณสี่สิบปี
คือทั้งคู่บอกว่าตอนนั้นรู้ว่าไฟไหม้แล้วล่ะ
พยายามพยายามเลยจะขับรถลงทุ่งนาไม่ให้ไฟมันลุกลาม

แต่ว่ามันขับไม่ได้เบรกก็มาเสียพอดีอีกต่างหากนะฮะ
ส่วนเรื่องไฟไหม้ตำรวจสพลำดวนนะคะ
ก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐานหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ต่อไป
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายค่ะคนขับรถบรรทุก
ก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์นะคะมาประกอบการดำเนินคดีต่อไปค่ะ